มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
มีคนที่ดูแล้วนะคะก็ให้กำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้
พื้นที่นี้คือสพเมืองสุโขทัยนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่พยายามจะยื้อชีวิตนะคะเพราะว่าเกิดวูบ
ผู้กองเนี่ยวูบในขณะที่ทำงานเลยนะอยู่ในโรงพักเลยนะคะ
เป็นรองผู้กำกับนะคะสำหรับคนที่สำหรับนายตำรวจนะคะ
ที่เกิดอาการช็อกเมื่อวานนี้ก็คือร้อยตำรวจเอกวัญชัยมากอยู่
รองสารวัตรป้องกันและปราบรามสพเมืองสุโขทัยอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
หมดสติขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่โรงพักเมื่อวานนี้นะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่เขาเอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
โดยพันธุ์ตำรวจโทลักษณ์รัตนถาวรรองผู้กำกับ
หรือว่าเป็นคนปั๊มหัวใจหลังจากนั้นก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิด
ในสถานีตำรวจมาโพสต์นะคะในช่วงเวลาที่เกิดขึ้น
หลังจากช่วยเนี่ยลูกน้องสัญญาณชีพกลับมานะ
ต้องหัดกันไว้เพราะเสี้ยววินาทีช่วยชีวิตได้
นี่เป็นเรื่องจริงนะคะหลังจากที่ทีมข่าวเราดูคลิปแล้ว
ได้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับคลิปนี้แล้วเดินทางไปเลยค่ะ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น สิบสี่ นาฬิกาเมื่อวานนี้เอง
ตอนนั้นทำงานอยู่ที่ห้องทำงานชั้นบนนะคะ
ได้รับแจ้งทางวิทยุบอกว่าลูกน้องช็อกหมดสติอยู่ข้างล่าง
รีบวิ่งลงมาดูนะคะตำรวจหลายคนพยายามช่วยปฐมพยาบาล
ร้อยตำรวจเอกวัญชัยซึ่งร้อยตำรวจเอกวัญชัยช่วงนั้นนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นห้องแล้ว
รองผู้กำกับรีบเข้าไปจับชีพจรพบว่าสัญญาณชีพอ่อนมาก
สัญญาณชีพเริ่มกลับมาสามารถหายใจได้เองแล้ว
แต่ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะคะหลังจากนั้นทีมแพทย์จากโรงพยาบาลมารับไปโรงพยาบาลต่อ
แต่ว่าในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะได้รับข่าวร้ายจากทางโรงพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาลบอกว่าร้อยตำรวจเอกวัญชัยเสียชีวิตแล้วแพทย์ระบุว่ากล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลัน
ตัวเองเนี่ยในช่วงเวลาเป็นซึ่งเป็นคนที่ช่วยในช่วงเวลาสำคัญเนี่ยนะคะ
บอกว่ารู้สึกเสียใจมากเพราะว่าลูกน้องเป็นคนดีเป็นที่รักของชาวบ้าน
ชอบช่วยเหลือสังคมนะคะฟังเสียงพันตำรวจโทลักษณ์ค่ะ
เฮือกขึ้นมา อย่างเงี้ยครับก็ แกก็สำลักเศษอาหารออกมาด้วยแล้วก็ตะแคง หน้าไปให้เศษอาหารออก แล้วก็ พอสักพักหนึ่งก็รถพยาบาลก็มาครับแต่ตอนนั้นแต่ตอนจังหวะที่
ส่วนเรื่องของการเยียวยาครอบครัวของนายตำรวจที่เสียชีวิตเบื้องต้นพันตำรวจเอกประมวลยิ้มจันทร์
ผู้กำกับการสภ.เมืองสุโขทัยรายงานเรื่องนี้ให้กับพลตำรวจตรีสุวิชาญญาณกิติคุณ
ขออภัยนะคะยานกิติกุลเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรสุโขทัยรับทราบเรื่องแล้ว
เพื่อหาแนวทางให้การช่วยเหลือครอบครัวเพราะถือว่าเป็นการเสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ
นี่คือบรรยากาศที่วัดกลางบ้านขวางหมู่ที่สามตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัย
นางสิริพรมากอยู่อายุห้าสิบสามปีภรรยาของผู้ตายพร้อมบุตรสาวอีกสามคน
ประกอบพิธีรดน้ำศพของร้อยตำรวจเอกวัญชัยในช่วงเย็น
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะคะ
ภรรยาเปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่าสามีมีโรคประจำตัว
ก็คือโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงนะคะ
ต้องคอยทานยาตลอดเวลาและไม่คาดคิดว่าสามีจะจากไปเร็วเช่นนี้ค่ะ